คือมีนักวิชาการหลายท่านก็ออกมาวิเคราะห์เรื่องของสภาพอากาศในขณะนี้
แล้วก็อาจารย์รอยนจิตดอนท่านก็บอกว่า

ไม่งั้นคุณอาจจะต้องอยู่ยาวไปจนถึงดึก

ทุกคนเชื่อฟังนะเพราะฉันกลับบ้านสบายมาก
เส้นที่คิดว่าติดแน่นอนเวลาพรามไทม์ห้าโมงกว่าหกโมงค่ะ

ค่ะแล้วก็ไม่รู้จะตกอีกนานแค่ไหน
แล้วก็ต้องรอเดี๋ยวพอเข้าฤดูฝนจริงเนี่ย

ต้องถามเรื่องนี้จากคุณคุปตนันนะคะ
ครับตั้งแต่วันนี้คงต้องทำใจอย่างที่คุณเขมสอนบอกนะครับ

ว่าฝนในกรุงเทพมหานครก็จะมีโอกาสตกตั้งแต่เมื่อวาน

วันนี้อาจจะตกน้อยหน่อยเพราะว่าเมื่อวานความชื้นในอากาศกลั่นตัวกลาย

ก็จะมีอยู่บางพื้นที่ที่ยังมีความชื้นสะสมอยู่นะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกลงมาในระยะนี้จะตกแบบมาไวไปไวเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ

ซึ่งฝนในฤดูฝนส่วนใหญ่มักจะตกช่วงหลังเลิกงานพอดิบ
พอดีดังนั้น ทำไมเลือกเวลาได้ดีจริง

ดังนั้นในระยะนี้ก็คงจะต้องเตรียมวางแผนการใช้ชีวิตหลังฤดูฝนเป็นต้นไปนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าคงจะทำให้เกิดปัญหาต่าง
ตามมารถติดน้ำท่วมขังเกิดขึ้น
นี่คือสิ่ง ที่ต้องเตรียมตัวในระยะนี้นะครับค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ยังมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่คาดกันว่าจะมีฝนตกแล้วก็พายุเกิดขึ้นเป็นพายุฤดูร้อนไม่ใช่ไซโคลนนะครับ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบวันนี้สถานการณ์ฝนในเมืองไทยยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีฝนเทลงมาในหลายพื้นที่
แต่ว่าปัจจัยที่เข้ามาสร้างความแปรปวนนั้น
ยังคงมีอยู่กับเมืองไทยของเราครับ
ปัจจัยหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสลม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง

ยังมีบทบาทต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่ม

ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงหน้าขณะนี้
จะสังเกตว่าในบริเวณตอนกลาง
ก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนก็คือสีเหลือง
แล้วก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองที่มีลมกระโชคแรง
ร้องฟ้าผ่าแสดงสัญลักษณ์เป็นสีแดงปรากฏอยู่นะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคใต้อันดามันตอนกลาง
ก็มีกระจายตัวเป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราณขณะนี้ยังคงเป็นตัวเดิม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
ทำให้เกิดความแปรปวดลักษณะอากาศเกิดขึ้น
นอกจากนี้ยังพบว่าปัจจัยหลักอย่างกระแสลมครับที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วน
ยังคงมีอยู่ก็คือการพัดสอบของกระแสลม
ก็คือการปะทะของกระแสลมทั้งสองทิศทางนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
พัดมาปะทะกับกระแสลมใต้
จุดที่มีการปะทะกันก็สามารถให้จะทำให้เกิดการยกตัวของอากาศ
กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกิดลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
สังเกตว่าเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนั้น

รวมถึงลมกระโชคแรงทำให้เสาไฟฟ้าบางจุดนั้นหักโค้น
แล้วก็ทำให้เกิดไฟฟ้าดับในบางพื้นที่
นี่คือสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
โดยจากการคาดการณ์วันนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
ความชื้นเมื่อวานกลั่นตัวเป็นกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะ

แต่ยังคงมีโอกาสเกิดอยู่นะครับฝนที่ตกจะตกแบบมาไวไปไว
หลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มขึ้น

ซึ่งทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่า
เมืองไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยจะเน้นตกในช่วงเย็นนะครับ
มาดูกันต่อครับนี่เป็นภาพรวมการคาดการณ์
ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเราตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีพื้นที่สีเขียว
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาเยอะเป็นพิเศษ

อีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณทางตอนบน
แถวบริเวณจังหวัดลำปางเชียงใหม่แพร่อุตรดิตถ
นี่คือปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมา

คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามมิลลิเมตร
ขณะที่บริเวณราชบุรีกาญจนบุรีอาจจะเยอะหน่อยนะครับแปดสิบสามมิลลิเมตร

แถวบริเวณศรีสะเกดบุรีลำประมาณสามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับ

ดังนั้นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักตกเยอะแบบนี้

อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นได้

สังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นแนวยาวเลย

ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดอุตรดิษฐพิสุนุโลก
กรุงเทพมหานครมีโอกาสตกด้วยเช่นกัน

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
พื้นที่ภาคอีสานนั้นจะตกน้อยหน่อยนะครับ
ไปเน้นตกในบริเวณตอนล่างช่วงเย็นวันนี้
แถวบริเวณจังหวัดสุรินศรีสะเกดบุรีลำนะครับ

อีสานจะเน้นในวันพรุ่งนี้หนักหน่อย
นี่คือบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
ส่วนตอนล่างครับยังไว้วางใจไม่ได้

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่มีโอกาสตกต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็มีโอกาสตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงบ่าย

ใครที่จะเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

ที่ตกลงมาลดอุณหภูมิได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ภาคใต้วันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

ในขณะที่บริเวณทางตอนบนจากการคำนวณ
พบว่าวันนี้อุณหภูมินั้นสูงสุดจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสูงสุดนั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
พรุ่งนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
มาดูนี่กันหน่อยครับเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีการก่อตัวณขณะนี้
และมีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุไซโครนต่อไป
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ยังเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่
ยังไม่ได้เป็นไซโครนแล้วก็ที่สำคัญครับไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยอย่างแน่นอน
สังเกตว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะมีการหมุนวนแล้วก็รวบรวมกลุ่มฝนกลุ่มความชื้นพัดเข้าหาจุดศูนย์กลาง
พื้นที่ที่จะได้รับเต็มๆก็คือในบริเวณพื้นที่ อินเดียตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณประเทศศรีลังกาความเร็วลมสูง
สุดตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณ์อากาศอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ทางลมนั้นมีการหมุนวนแถวๆบริเวณฝั่งตะวันออกทางตอนล่างของประเทศอินเดียนะครับดังนั้นใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศสม่ำเสมอด้วย
ตอนนี้ผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ